เอามาดูเรื่องนี้ครับนี่งานยี่เป็งที่เชียงใหม่ใครก็อยากไป
พี่เขาให้คนหนีแล้วเนี่ย
โอ้ แล้ว โอ้ บ้านเทิงแล้วครับผม โอ้ วอดหมดแล้ว
เต็มคาราเบล ความรู้สึกสลับกันเลยนะคุณผู้ชม
โคมลอยเลยอะสวยเลยนะ นั่นแหละคือภาพที่คนเขาใช่ค่ะ
อยากไปกันงานยี่เป็งที่เชียงใหม่ นี่คือเจดีย์จำลองที่อยู่บนเวทีในงานครับ ครับ
เป็นงานลอยกระทงที่อำเภอสันป่าตอง เจ้าของคลิปเนี่ยให้ข้อมูลว่าสาเหตุมันน่าจะมาจากท่อง
นักท่องเที่ยวนะปล่อยโคมลอยแล้วไปตกลงบนเจดีจำลอย
จำลองที่เป็นโฟมนั่นแหละทีนี้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วเลยครับ
แล้วบนท้องฟ้าก็โคมก็ลอยไปสิโคมดวงอื่นนะนะลอยไปลอยไป
นักท่องเที่ยวแตกตื่นตกใจยังดีไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
ชาวเน็ตเอาล่ะวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วเรื่องจะทำยังไงดีกับประเพณีลอยกระทงทีไร
มันมีการปล่อยโคมลอย มันถ้าไม่ไปติดเจดีจำลองก็ไปลงบ้านชาวบ้านบ้าง
ค่ะ คนก็ถามควรยกเลิกไหม ควรยกเลิกไปเลยดีหรือเปล่า
ไม่อย่างนั้นเนี่ยความสูญเสียหรือว่าความเสียหายมันอาจจะมากกว่านี้
ถ้ามันไปลงบ้านคนแล้วมีคนอยู่ในนั้นนะคุณผู้ชมบางคนก็บอกคนขายโคมลอยเนี่ยรวย
แต่คนจะซวยถ้ามันไปลงปั๊มแก๊สหรือปั๊มน้ำมันนะ ตุ้มตามเลยนะอย่างนั้น ระเบิดนะ
แล้วเขาก็บอกว่าอย่าคิดแต่จะจัดงานต้องเตรียมความพร้อมในการดับไฟด้วยเพราะคนยิ่งเยอะยิ่งอันตรายครับ
ไม่แต่ว่าที่เราเห็นวันก่อนก็เชียงใหม่จำได้ไหมที่บอกว่าถ้าไปถ่ายรูปแล้วสวย
เขาใช้โคมแต่เขาแขวนเอา มันก็จะได้บรรยากาศการการเหมือนการลอยเหมือนกัน อ๋อ
แต่ว่าไม่ลอย แต่ว่าไม่ลอยแขวนเอาแล้วเนี่ยดูสิมันเป็นโฟมใช่ไหม
ไฟมันไหม้มันดำควันดำเหม็นด้วยนะเนี่ย ค่ะ